นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านมาต่อกันเลยนะฮะ

เพราะว่าก็มีการถามมาเหมือนกันนะครับว่า
แต่ว่าไม่ว่าผลการสอบสวนเรื่องนี้

มากที่สุดมากกว่าบริษัทอื่นนะครับ
พาคุณผู้ชมมาดูหน่อยครับว่าข้อมูลต่างนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าการบินไทยมีการสั่งซื้อเครื่องยนต์ของเครื่องบิน
หลายบริษัทหลายยี่ห้อทั้งหมดนั้นมีสี่บริษัทด้วยกันครับ
จากการที่ไปดูเรื่องของข้อมูลทรัพย์สินของการบินไทยล่าสุดนะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
เป็นแบบเครื่องยนต์ที่ติดมากับเครื่องบินทั้งหมดเนี่ยสามสิบหกเครื่องนะครับ

ลำนะฮะลำละสองเครื่องรวมเป็นสิบสองเครื่อง
ลำละสิบสองเครื่องทั้งหมดสิบสองเครื่องลำละหกเครื่องด้วยกันนะครับ
รวมทั้งหมดนะครับก็สามสิบหกเครื่องเป็นเงินกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
รวมทั้งมีการซื้อมาเป็นอะไรอีกสิบสามเครื่องด้วยกัน
เป็นเงินกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาท
เป็นเงินกว่า เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ซึ่งถือว่าเยอะที่สุดทั้งมูลค่าของเครื่องยนต์
และเยอะที่สุดทั้งเรื่องของมูลค่าในการสั่งซื้อมากกว่าบริษัทอื่นๆนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังเหลือการรับมอบเครื่องยนต์อีกสิบเอ็ดลำ
แน่นอนเมื่อมีการออกมาบอกว่ามีการติดสินบน
ต้องมีการย้อนกลับไปตรวจสอบหลายปีที่ผ่านมาว่าเป็นยุคสมัยใดของกรรมการบอร์ดของบอร์ดรวมทั้งดีๆของการบินไทยด้วยนะครับ